แต่คำถามคือราคาน้ำมันมันแพงแบบนี้มันจะหยุดตรงไหน
มันจะแก้ไขปัญหาอย่างไรคนถามไปเยอะ
เมื่อกี้รายเดอร์ก็ถามว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยอย่างไร
คุณช่วยดีเซลไปแล้วแล้วคุณจะช่วยเบนซินกับแก๊สโซฮอลอย่างไร
ให้แก้ปัญหานี้ไปฟังชัดการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจาย

เราต้องเตรียมรับมือกับการใช้ชีวิต
เพื่อรองรับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
แล้วรัสเซียก็ถูกบอยคอร์ดถูกโอบล้อม
จากชาติตะวันตกจากอเมริกา ไม่สั่งน้ำมันมาขายเข้าในประ
น้ำมันเป็นอันดับสามของโลก แล้วพอเจออย่างนี้สถานการณ์น้ำมันมันก็ปั่นป่วนสิครับ
หนึ่งเรื่องราคาเบนซินเนี่ย อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกอะขึ้นอีกแล้ว
วันนี้ขึ้นไปสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบหกสตังค์ ไอ้ที่คุณ ก๊อฟบอกว่าจะถึง สองลิตรร้อยอยู่แล้วเนี่ยนะ
มีโอกาสเป็นไปได้ไม่ไกลความจริงหรอกครับ เรื่องเบนซิน สองเรื่องราคาดีเซล
อันนี้ก็อย่างที่ทราบว่ารัฐบาลอั้นไว้ไม่ให้ขายเกินสามสิบบาทต่อลิตร
แต่ปัญหาคือจะอั้นไว้ได้นานแค่ไหนเพราะอะไรครับเพราะทุกวันนี้รัฐบาลต้องเอาเงิน
ลิตรละสามสิบบาท เอาไปตรึงไว้ลิตรละหกบาทห้าสิบสตังค์
แล้วถ้าน้ำมันดิบ มันขยับราคาไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาเรล
อย่างที่เขาคาดการณ์กันเนี่ย เงินที่ต้องเอาไปตรึงเอาไปอุ้มเนี่ย
มันจะเป็นลิตรละแปดบาทห้าสิบสตังค์
หรือถ้าคาดคณีให้มันหนักเข้าไปอีก
คือน้ำมันดิบมันพลวดพลาดไปถึงสองร้อยเหรียญต่อบาเรล
เอาล่ะถึงตอนนั้นเนี่ยต้องใช้เงินอัดฉีดดีเซลลิตรละสิบสองบาท
เพื่อให้มันยันอยู่ที่สามสิบบาทต่อลิตรได้

มันจะสาหัสขนาดไหนครับ

ว่าตัวเลขคนไทยเนี่ยใช้น้ำมันดีเซลวันละเท่าไหร่
วันละเจ็ดสิบห้าล้านลิตรครับ

รัฐบาลต้องใช้เงินไปอัดฉีดไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรเนี่ยวันละเท่าไหร่

วันละเก้าร้อยล้านบาทเดือนละเท่าไหร่เดือนละสองหมื่นเจ็ดพันล้าน

นี่เป็นเรื่องใหญ่ของภาวะการเงินของรัฐบาล
มันจะกระทบไปถึงต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าด้วย
เพราะการผลิตไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนสำคัญคือ
น้ำมันดีเซลน้ำมันเตา

แล้วถ้าต้นทุนการผลิตไฟฟ้าแพงขึ้น
สิ่งที่จะตามมาเตรียมตัวไว้นะ
ค่าไฟต้องขึ้นราคาตามมา
ถึงเวลานั้นทั้งวงการอุตสาหกรรมทั้งผู้ใช้ไฟบ้าน
มันจะกระถูกกระทบกระแทกแรงไปทั่ว
แล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไร

ราคาสินค้ามันจะอั้นไว้ไหวไหมล่ะ
สุดท้ายก็ต้องขึ้นยุบขึ้นยับตามกันไปหมด
คำถามคือแล้วเราจะตั้งรับยังไง

ฉายภาพให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
คนรุ่นผมเนี่ยอายุมากหน่อย
ได้รับคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายายว่า
พอถึงยุคสงครามมันจะเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง
ประเทศไทยเราเคยเจอหางเลขมาแล้วในอดีต
เพราะเขามารบกันอยู่ในบ้านเรา

โน่นลบกันจากดินแดนที่ไกลแสนไกล
ไกลเกือบจะสุดขอบฟ้า

หนีไม่พ้นที่จะได้รับผลกระทบ
คำถามคือแล้วจะทำกันยังไง
ดูการเตรียมรับของรัฐบาล
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวว่า
นายกบิ๊กตู่สั่งรับมือ
สั่งรับมือว่าถ้าตรึงราคาดีเซลไว้สามสิบบาทไม่อยู่จะต้องทำยังไง
นายกบอกว่า ตรึงจนกว่าจะตรึงได้ ตอนนี้ก็ยังต้องตรึงไปก่อน
เพราะดีเซลราคาสามสิบบาทก็จะตรึงไปจนกว่าไม่สามารถที่จะรับได้
ถ้าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกสูงขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล จะทำอย่างไร
แล้วถ้ามันสูงเกินร้อยห้าสิบจะทำยังไง แล้วถ้าสูงไปถึงร้อยแปดสิบ จะทำยังไง
รัฐบาลก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด อันนี้เรื่องดีเซลแล้วนะ
ทีนี้แล้วเบนซินล่ะ ถามว่าในส่วนเบนซิน
นายกจะทำยังไง นายกบอกว่ากำลังหามาตรการ พิจารณาที่เหมาะสม
เฉพาะดีเซนก็ยังอาการหนักอยู่เลย ส่วนเบนซินเนี่ยคงต้องไปหาวิธีการว่า
จะดำเนินการเฉพาะกลุ่มยังไงหรือไม่ ความหมายก็คือคงต้องช่วยเฉพาะกลุ่ม
กลุ่มที่มีรายได้น้อยใช้เบนซินทำมาหากินพวกวินมอเตอร์ไซค์
พวกรายเดอร์ทั้งหลายที่เป็นข่าวอยู่เมื่อกี้ ตอนนี้ลำบากกันไปหมดก็ต้องรอ ว่ารัฐบาลจะช่วยยังไง
นั่นเรื่องฝ่ายนโยบาย ทีนี้มาดูฝ่ายปฏิบัติ ฝ่ายข้าราชการประจำ
วันนี้ก็มีข่าวว่ากระทรวงพลังงานเขาจะแถลง จ่อชงคณะรัฐมนตรีให้ปรับแผนรับมือวิกฤต

สมบัติสิริ ประหลัดกระทรวงพลังงานท่านบอกว่า
เบื้องต้นจะชี้แจงแนวทางการดูแลราคาน้ำมันดีเซล โดยได้ตั้งสมมุติฐานไว้สามระดับ
คือระดับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ และระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป
จะมีมาตรการดูแลในทุกราคา
จะมีมาตรการอุดหนุนราคาก๊าซหุงต้ม

คือเป็นเป็นภาคครัวเรือน
เขาตรึงราคาสามร้อยสิบแปดบาทต่อถังสิบห้ากิโลกรัม
ไว้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนา

พอหลังจากนั้นก็จะเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเป็นร้อยบาท

ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนต่อคน

เขาเตรียมทำขั้นไว้บันไดไว้ท่านฟังนะ
ช่วงแรกเนี่ยเดือนเมษาถึงมิถุนา
จะขยับจาก สามร้อยสิบแปด บาทต่อถัง
เป็นสามร้อยสามสิบสามบาท

ทุกหน่วยงานก็จะร่วมประกาศมาตรการประหยัดพลังงาน

ลุ้นว่าแผนรับมือวิกฤต
กระทรวงพลังงานเสนอจะเป็นยังไง
แผนที่ว่านั้นจะเอาอยู่ไหม
เพราะนี่คือนโยบายพลังงาน
ที่ต้องบริหารกันในภาวะวิกฤตจริง

ขอดูเรื่องของเกษตรกรหน่อยเถอะ
เกษตรกรเนี่ยจะได้รับผลกระทบ
ตามมาให้เตรียมรับไว้นะครับ

เจอแน่ครับหนีไม่พ้น
ผมบอกเมื่อวานว่าปุ๋ยเนี่ย

เพราะว่าเราต้องสั่งปุ๋ยมาจากรัสเซีย
รัสเซียเนี่ยเขาส่งปุ๋ยออกขายมากที่สุด

วัตถุดิบที่จะมาผลิตอาหารสัตว์เนี่ย
เราเอามาจากยูเครนมากที่สุด
แล้วพอสองประเทศนี้มันลบกัน

ให้ส่งสินค้าออกมาไม่ได้
ประเทศที่ซื้อซื้อขายขายกับเขาอยู่

ประเทศที่นำเข้าสินค้ามาเดือดร้อน

นายสัตวแพทย์สุขสุวิทย์
สุรวิทย์ธานีโต

ธิบดีบอกว่าได้ข้อสรุปแนวทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าออกมาแล้ว

ยกเลิกมาตรการคุมการนำข้าวสาลี อันนี้เพื่อเปิดทางให้นำเข้าข้าวสาลีโดยเสรีเข้ามาได้
ยกเลิกภาษีนำเข้ากากถั่วเหลือง สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต
เปิดให้นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายใต้กรอบองค์การการค้าโลก
ทั้งสามมาตรการนี้คนในแวดวงการนี้เขารู้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เออ
มันก็พอหายใจหายคอได้ที่จะทำให้ต้นทุนไม่แพงมาก
ทั้งหมดนี้เพื่อให้โรงงานผลิตอาหารสัตว์ได้เข้าถึงแหล่งวัตถุดิบ
ให้นำมาใช้อย่างเพียงพอก็น่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เปราะหนึ่ง
ผมเอาเรื่องทั้งหมดนี้ซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้น
และเกิดขึ้นแล้ว มาฉายภาพให้ฟังว่า
นี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้องเตรียมตัวจะต้องรับมือ
อดออมได้อดออมประหยัดได้ประหยัด ระบบราชการของเรานั้นเนี่ย
ถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ปรับตัวได้เร็ว
จะด้วยช่วยประชาชนมากขึ้น แต่เราต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุด
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับนะฮะ